ประชามติมีผลบังคับใช้แล้ว
เพราะฉะนั้นท่านจะพูดจะจาจะวิพากษ์วิจารณ์อะไร
เกี่ยวกับเรื่องของการทำประชามติต้องระมัดระวัง
เพราะว่าอาจจะเจอโทษสูงสุดจำคุก สิบ ปีเลย

รวบรวมมาให้ท่านได้ติดตามนะคะว่าอะไรที่ทำได้
และอะไรที่ทำไม่ได้บ้าง ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายในช่วงนับถอยหลัง
ก่อนจะหลดปากกาลงประชามติ
ถือเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการทำประชามติของทุกประเทศ
ซึ่งกฎหมายประชามติที่เริ่มประกาศใช้
ได้กำหนดโทษสูงสุดสำหรับผู้มีพฤติกรรมกระทำผิดกฎหมาย
ให้ต้องระวังโทษจำคุก สิบ ปีและปรับสูงสุดถึง สองแสน บาท
และหากทำความผิดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
สารอาจสั่งให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกสิบปี
เมื่อบทบัญญัติในกฎหมายยังไม่กระจ่างชัด
จึงเป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องจัดทำคู่มือแนวทางปฏิบัติ

ว่าพฤติกรรมใดทำได้และพฤติกรรมใดสุ่มเสี่ยงว่าจะผิดกฎหมาย
นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ยืนยันว่า
กรกตให้ความสำคัญกับมาตราเจ็ดของกฎหมายฉบับนี้
ที่กำหนดให้บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความเห็น
และเผยแพร่ความเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงโดยสุจริต
และไม่ขัดต่อกฎหมาย
พร้อมยกตัวอย่างว่าการแสดงความเห็นส่วนบุคคล
แต่ต้องไม่หยาบคายก้าวร้าวรุนแรง
ขณะที่การแสดงเชิงสัญลักษณ์ว่าเห็นอย่างไรต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ผ่านสิ่งของต่างเช่นติดป้ายหน้าบ้าน
สวมเสื้อสกรีนข้อความสามารถทำได้
แต่ต้องเป็นไปอย่างเหมาะสมและต้องมีลักษณะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น
เพราะหากเป็นกระบวนการหรือทำเป็นกลุ่มก้อนที่จะนำไปสู่เจตนาทางการเมืองไม่สามารถกระทำได้
ทั้งหมดนี้กกต.เน้นย้ำด้วยว่าจะต้องกระทำด้วยความสุจริตใจบนพื้นฐานหลักกฎหมายและข้อเท็จจริง
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นเสมือนน้ำที่ต้องเฝ้าระวังไม่ให้มาทิ่มแทงระหว่างการแสดงความเห็นในห้วงเวลานี้
คือคำสั่งคสช.หลายฉบับที่ไม่เอื้อต่อการแสดงความเห็นอย่างเสรี
ทั้งการสั่งห้ามชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป ห้ามสร้างความขัดแย้งหรือต่อต้านการปฏิบัติงานของคสช.
และล่าสุดกับประกาศคสช.ฉบับที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องการป้องกันและปราบปรามการกระทำผิด
บางประการที่เป็นภยันตรายต่อความสงบเรียบร้อยหรือบ่อนทำลายระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ
ที่กระชับอำนาจด้วยการให้ทหารเป็นเจ้าพนักงาน
ทำหน้าที่ปราบปรามผู้มีอิทธิพลทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
เพื่อสกัดกั้นกลุ่มที่ต้องการคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

จึงเป็นเครื่องบรรทอนความสง่างาม
ของการออกเสียงประชามติครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
จึงไม่แปลกที่ทุกฝ่ายจะพยายามเรียกร้องให้ปลดเงื่อนไขเหล่านี้
เพื่อให้การทำประชามติเกิดขึ้นภายใต้บรรยากาศของการยอมรับความเห็นต่าง
ตามกลไกระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน